จริงเหรอเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเดินจูงเด็กไปไหนมาไหน

เขาก็เมาส์กันว่าอุ้ยเด็กคนนี้เป็นลูกสาวของพี่ฮายแน่เลยอ่าล่าสุดก็ได้เจอกับพี่ฮายค่ะเดิน คนนี้ใช่ไหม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

อยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกเรามีความสุข อยู่กับเขาแล้วมีความสุขนะ

พอเห็นเหรนเห็นหลานเนี่ยก็ต้องรักก็ต้องเอ็นดูเป็นธรรมดา